ครับในวันนี้ฮะ สถานการณ์มันเป็นยังไงครับวันนี้
วันนี้คู่กรณีไม่ได้มาครับคู่กรณีก็เลื่อนไปเหมือนเดิม

คุยกัน ผลจากการที่เขา
ไม่มาวันนี้ค่ะส่งผลเสียเขายังไงบ้างอะคะ
ก็อาจจะไม่ได้คุยกันนะครับ
อย่างที่เคยเรียนคราวที่แล้วไป

ยังไงศาลก็ต้องให้มาสืบพยานอยู่ดีครับ

แต่อย่างในวันนี้พี่หนิงก็ยังยืนยืนความต้องการเดิมไหมฮะ
ว่าจะต้องการอะไรยังไงบ้าง

จริงๆนะวันนี้คือ
หนิงเองก็พอเวลามัน

เรามีธงในการที่เราจะฟ้องร้องค่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่

แต่ทุกครั้งที่มันจะจบไปไหมเหนื่อย

มันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยมา มา

จบจะจบให้ก็กลับมาทงเดิมแล้วกัน

แสดงว่าทุกครั้งที่พอพี่หมิงจะรู้สึกว่า

มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำไปกับจี้อีกใช่ไหม

ว่า อะ กลับมาทงเดิมดีกว่า เออ ใช่
ใช่ใช่มันก็จะเป็นเหตุการณ์แบบนั้น
อย่างเงี้ย คือ

ว่ามันเป็นเรื่องราวมีเรื่องราวอะไรอย่าง

หนิงไม่ไม่ไปลงรายละเอียดแล้วกัน

กันมามันก็ถ้าทุกคนรู้ก็คงรู้สึกว่า หนิงเองหนิงนั่งอยู่
นิงก็หืม แล้วหนิงก็กลับไปที่ธงเดิมของหนิง ทนายเขาว่ายังไงบ้างคะพี่ หนิงก็สงสารทนายเขาเหมือนกัน
ทนายเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เข้าใจความรู้สึกของเราทุกอย่าง
แต่อยู่ในหมวกของทนายเขาเขาก็พยายามที่จะเจรจาให้มาพูดคุย
ซึ่งหนิงก็บอกว่าหนิงรอได้ถึงเย็นนะหนิงรอได้ถึงเย็น
ข้อเสนอเขาไม่ โดยในรายละเอียดอะค่ะหนิงขออนุญาตไม่ไม่ไปลงในรายละเอียด
แล้วกันแต่ในส่วนของหนิงหนิงก็คงยังอยู่ในธงเดิมซึ่ง มันก็เป็นธงที่สมเหตุ
สมผล กับสิ่งที่ เขาคือส่วนหนึ่งที่ทำให้หนิงต้องสูญเสียครอบครัวค่ะ
แสดงว่าพี่หนิงรู้สึกว่าอีกฝ่ายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้มีความรู้สึกสำนึก
คือว่าอยากจะขอโทษพี่หนิงจากใจใช่ไหมฮะ คือรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่จำกรณีน้องน้ำหวานได้ปะ ที่เป็นข่าวเมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
จนตอนนี้หนิงกับน้ำหวานอะ กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
แล้วก็ วันวันที่วันที่หนิงจะชนะทุกอย่างแล้วด้วยอะ
ดันเป็นวันที่หนิงยกทุกอย่างให้เพราะนั่นคือสิ่งที่หนิงทำ
น้องน้ำหวานทำให้หนิงเห็นว่า เขาน่ารักอะ แล้วเขาจริงใจ
ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นน้องสาวที่ดีของนิ้งคนหนึ่งคือคนเราทุกคนนะคะ
มันผิดพลาดกันได้ทุกคนหนิงเองหนิงก็ไม่ใช่คนไม่เคยผิด
ทุกคนผิดพลาดกันได้หมดเมื่อผิดพลาดแล้วอะ
แล้วถ้าเราอยากจะแก้ไข เราต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ด้วยความจริงใจ
และยอมรับความผิดจริงๆไม่ใช่พยายามที่จะโทษว่า
เป็นเพราะอย่างนู้นเป็นเพราะอย่างนี้เป็นเพราะแบบนั้น
เพราะว่าถ้ามันมี attitude แบบนี้แล้วอะเรื่องราวมันก็ไม่มีวันจบ
แล้วมันยิ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย รู้สึกเจ็บปวด
ค่ะ เงื่อนไขที่ทางโน้นต้องการ หนิงขอไม่ลงรายละเอียดลึกในเงื่อนไขละ
กันนะคะเพราะว่า กำลังจะถามว่าพอเขาเงื่อนไขเขาเป็นแบบนั้นอะ
มันทำให้การสู้คดีหรือในการให้ทำให้คดีนี้มันยากขึ้นหรือมันมีปัจจัยอะไรยังไงบ้างอะคะ
สู้คดีก็คงไม่ยากกันนะครับการดำเนินคดีไม่ยากเพียงแต่ว่า
เอ่อเมื่อเขาไม่ตกลงด้วยนะครับ การดำเนินคดีอาจจะต้องระมัดระวังขึ้นนะครับ
ก็เป็นปกติของทนายอยู่แล้วครับในส่วนกฎหมายนะครับ
เออสี่ตุลาครับต้องสืบพยานครับ ค่ะ สี่ ตุลาหนิงสืบพยานในตอนเช้า
ทางคู่กรณีหนิงสืบพยานในตอนบ่ายค่ะ ค่ะ แยกกันสืบเหรอครับ
ส่วนของพี่หนิงเองก็มั่นใจในตัวทั้งหลักฐานพยานต่างๆเลยใช่ไหมครับ แน่น
ใช้คำว่ายิ่งกว่ามั่นใจดีกว่าค่ะ ถ้าหนิงตัดสินใจว่าหนิงจะฟ้องแล้วอะ
หนิงก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่หนิงมีอยู่ในมือ มันเป็นสิ่งที่ที่ ที่มันเป็นประโยชน์กับหนิง
แล้วที่สำคัญคือ กฎหมายอะ มันก็ชัดๆอยู่แล้ว แล้วทนายหนิงก็เก่งมากด้วย
สองครั้งที่เขาไม่มาสองครั้งที่เขาไม่มาพี่หนิงคิดว่าเป็นเพราะเขาไม่กล้าเจอหน้า
อันนี้หนิงไม่ทราบได้ค่ะหนิงไม่สามารถที่จะไปไป ไปคิดแทนเขาได้อะ
แต่สมมุติถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวหนิง ต่อให้หนิงเป็นคนผิด หนิงก็จะเดินไปแบบ
เหมือนทุกครั้งอะที่หนิงผิดอะพี่ๆแล้วพี่ๆก็มารุมสัมภาษณ์หนิงอะ
นิงก็จะเดินไปแบบว่าหนิงผิดค่ะหนิงขอโทษค่ะ เนี่ยหนิงก็เป็นแบบนั้นทุกครั้ง
อย่างอย่างก่อนหน้านี้ทางทางตัวพี่ย่าเองเขาก็เหมือนเขาฝากทางพี่ย่ามาใช่ไหมฮะ
นั้นพี่หนิง รับรู้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ อันเนี้ยต้องต้องขออนุญาตแก้ข่าวแทนพี่ย่าด้วยนะ
มันก็มีกระแสบางกระแสไปโจมตีพี่ย่าว่าพี่ย่าไม่เป็นคนว่ามาเป็นคนกลางทำไม
ทั้งที่พี่ธัญญาก็อยู่ในอยู่ในเวเดียวกับหนิง
ทำไมถึงไม่เข้าข้างหนิง ซึ่งหนิงก็บอกว่าพี่ย่าเป็นกำลังใจและ support ให้หนิงเสมอเสมอตลอด
พี่ย่าแค่นำนำสิ่งที่เขาต้องการขอร้องมาบอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันจะเป็นยังไงมันก็คืออยู่แค่การตัดสินใจของหนิง
และ พี่ย่าก็จะพูดกับหนิงว่าพี่แค่บอกสุดท้ายเราก็ดูกันไป
ทั้งพี่ก็ต้องดูหนิงเองก็ต้องดูว่าเจตนาเป็นยังไง
เพราะเอาจริงถ้าเป็นตัวพี่พี่ก็ไม่เชื่ออะไรง่าย
อ่าพอพี่ก็ก็โดนมากับตัวแต่พอเราอะพวกเราอะตอนเนี้ย
มันไม่ได้อยู่ในเวที่เราเป็นเด็กอะแล้วเราจะฟาดฟันเอาชนะอย่างเดียวอะ
มันก็อยู่มันเราก็โตขึ้นแล้วอะ คือถ้าถ้าคนที่ทำผิด
แล้วพร้อมที่จะรับผิดอย่างจริงใจ แล้วพยายามที่จะแก้ไขอะ
ถ้าเราจะไม่เปิดโอกาสให้เลยอะ เราก็จะดูเป็นคนแบบ
อยากจะเอาแต่ชนะอย่างเดียวอะวันนี้เราเป็นแม่ของลูก
จะสอนลูกให้ได้ดีเราก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขตัวเรา
ให้ดีในหลายๆเรื่องซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนดี
แต่มันคือ มันคือ เราพยายามจะเรียนรู้และทำ
ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ ค่ะ การ การที่เขาอยากขอโทษอะค่ะมันมันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเพียง
คืออย่างที่หนิงบอกว่า
คำขอโทษเพียงพอไหมมันไม่เพียงพอหรอกค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นการขอโทษและการที่พยายามทุกอย่างอย่างจริงใจ
ที่หนิงสัมผัสได้ว่ามันไม่แอบแฝงอะไรเลยอะ
ยกตัวอย่างง่ายๆคือจากคู่จากคดีเก่าเนี่ย
วันนี้หนิงบอกเขาคือน้องที่หนิงรักคนหนึ่งอะ อันนั้นอะเพียงพอ
แต่กว่าจะมันจะไปถึงจุดนั้นได้อะ คุณคุณก่อนอื่นอะ
ทั้งคู่เลยอะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
คุณต้องสำนึกในความผิดของคุณก่อน ถ้าตราบใดที่คุณไม่สำนึกในความผิดของคุณ
สิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นมันก็จะยืดเยื้อกันต่อไปแบบนี้
เพราะว่าหนิงเองหนิงจะไม่คุยแล้วเพราะคุยแล้วเนี่ย
ทุกอย่างคือ มันทำลายความรู้สึกหนิง
ฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันทำร้ายความรู้สึกหนิงเนี่ยหนิงก็ให้กฎหมายเป็น ตัวจัดการ
แล้วแล้วหนิงก็หนิงก็จะได้ถอยออกมาอีก step หนึ่ง ไปสร้างพลังงานดีๆที่จะต้องทำอะไรดีๆดีกว่า
อย่างในวันที่สี่นี้คือเขาต้องมาเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ
ถ้าเขาไม่มาเขาก็แพ้คดีเลย ครับผม อ๋อ ก็คือจะตัดสินไปเลยใช่ไหม
มีโอกาสแพ้คดีครับเพราะว่าเขาไม่สืบพยาน นะครับ
ไม่มาคือแพ้เลยว่างั้นเถอะโอกาสแพ้คดีมีเลยครับเพราะว่าเขายังไงเขาต้องมาครับ
เพื่อมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เรากล่าวอ้างครับ

มีข่าวว่าทางพี่จินเป็นคน หาทนายจัด ให้ทนายให้ทางนั้นจริงหรือเปล่า สี่ตุลา
จริงๆคำถามนี้ควรควรไปถามพี่จินเนาะเพราะถ้าเป็นคำถามมาจากหนิง
แล้วหนิงเป็นคนตอบ มันก็จะบอกว่าแล้วเธอมีหลักฐานอะไร
แล้วถ้าหนิงบอกว่าหนิงมีพยานบุคคลล่ะ เขาก็จะบอกว่าบุคคลนั้นโกหก
เอาเป็นว่า ไปถามคุณจินแล้วกันแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนิงเจ็บปวดมากที่สุดอะค่ะ
คือ ทุกคนก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่า ในส่วนของประเด็นครอบครัวหนิงพยายามทำทุกอย่าง
ในหน้าที่ของการเป็นพ่อเอ่อทั้งเป็นทั้งพ่อนะ
แล้วก็เป็นทั้งแม่ของน้องนิรินให้ดีที่สุดในวันนี้
และก็พยายามที่จะ ดึงทุกๆอย่างให้ สถานการณ์ที่เด็กคนหนึ่งเนี่ย
ที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร
แต่เขาต้องมาเจอกับ กับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในครอบครัว
ให้เขาได้อยู่ใน ในสถานการณ์เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่ไม่กระทบกับใจเขามาก
นั่นคือสิ่งที่ แม่คนหนึ่งพยายามที่จะที่จะต้องทำให้ดีที่สุด
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมาก
เพราะเวลาหนิงโพสต์รูปอะไรเขาหนิงก็จะ collab ไปที่เขา

พวกเราทุกคนยิ่งต้องแบบ
แคร์ความรู้สึกเล็กๆของเขา

หนิงเกรงใจทุกคนมากหนิงรู้ว่าทุกคนอยากจะได้อะไรจากปากหนิง
แต่ว่าอย่างที่หนิงบอกไง

ไม่ว่าหนิงจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่

แล้วให้กระทบกับลูกให้น้อยที่สุด

คำว่าครอบครัวเมื่อผู้ใหญ่สองคนมีปัญหากัน

พูดคุยทำความเข้าใจ

เพราะหนิงก็ยังต้องพึ่งพวกพี่อยู่

แต่หนิงก็ขอเวลาหนิงหน่อยแล้วกันเนอะ แล้วหนิงจะตอบ ค่ะ ได้ค่ะพี่พี่พี่หนิง ครับ ขออีกคำถามหนึ่งพี่หนิงแล้วแต่พี่หนิงสะดวกตอบไม่ก็ได้นะเรื่องเรื่องยาครับที่ มันมีข่าวก็หนิงบอกว่าหนิง
เวลานิดนึงแล้วหนิงจะตอบค่ะ แต่หนิงเชื่อว่าคำตอบหนิง โอเค ได้ครับ

เป็นคำตอบอยู่ในปริยายอะค่ะแต่โดยรายละเอียดหนิงว่าหนิงหนิงขอเวลานิดนึง นะขอ ขอกลับไปคุยกับลูกก่อน นะคะโดยรายละเอียด ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ